ข่าวเย็นช่วงนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของความหึงหวงของคน
มีสองข่าวสองเรื่องด้วยกันนะคะแต่มันลักษณะมันคล้ายกัน
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะหึงหวงแฟน
หนักมากหนักถึงขั้นขับรถไปชนบ้านเขา
ชนบ้านเลยเหรอชนบ้านพุ่งเข้าไปในบ้านเลย
ข้าวของเขาพังเสียหายนะคะมูลค่าความเสียหายประมาณสามแสนบาท
เท่านั้นไม่พอลงมาจากรถปุ๊บบอกเลยบอกว่า ถ้ายังไม่เลิกคุยกับคนนั้นนะ
เดี๋ยวจะเผาบ้านเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวจะเผาบ้าน
บอกแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสภาพ
โอ้โห นี่คือไม่ได้ขับเข้าไปจอดหลบแดดหลบฝนนะ
วันนี้พุ่งเข้าไปในบ้านไปอยู่ตรงห้องรับแขกเขาเลยนะ
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้เป็นแขกนะ
เออ เข้าไปแบบนี้เลยแล้วข้าวของพังเสียหาย
คือแบบนี้ค่ะกระถางก็แตกกระจกหน้าบ้านก็แตก
กล้องวงจรปิดก็แตกและกระถางบางส่วนเนี่ยเขาไม่ได้ขับชน
แต่พอเขาลงมาจากรถแล้วเขาเอาค้อนค่ะ
ไปทุบทุบให้มันพังเพิ่มเติมนะคะ
คนก่อเหตุชื่อว่าบิ๊กค่ะนายเฉลิมเกียรติโอสดรูป
อายุสามสิบสี่ปีนะคะเป็นแฟนหนุ่มของเจ้าของบ้าน
ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะ นางสาวอุไรวันโคสมบัติเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาก็เล่าว่าในบิ๊กเนี่ยขับรถพุ่งชนบ้านค่ะ
ทำลายข้าวของเพิ่มเติมด้วยความเสียหายก็ประมาณสามแสนบาทเนี่ย
ทีวีสามเครื่องกล้องวงจรปิดทั้งหมดเลย
ตู้โชว์ตู้เย็นกระจกรอบบ้านทุบพังหมดเลย
ตอนนี้เธออยู่อย่างหวัดระแวงเพราะบิ๊กเนี่ยขู่ไว้
เดี๋ยวจะกลับมาเผาบ้านนะบอกอย่างนี้เธอบอกว่าตำรวจ เร่งจับตัวในบิ๊ก อันนี้ก็ คือเป็นเป็นรถที่
ดำเนินคดีให้หน่อยนะคะนอกจากนี้เธอเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ความเป็นมาของสองคนนะคะความหึงหวงเนี่ย
ตัวเธอกับบิ๊กคบหากันมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
สถานะระหว่างเธอกับในบิ๊ก คือคนรัก กันอันนี้ก็คือเป็นเป็นรถที่บ้าน
แต่ด้วยความที่ในบิ๊กเป็นคนที่อายุห่างกันนะสิบปี
อายุน้อยกว่านะประกอบกับในบิ๊กเป็นคนอารมณ์ร้อน
เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เลยทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ก่อนเกิดเหตุบิ๊กผู้จาข่มขู่ค่ะเพราะว่าหึงหวงเธอ
เธอไปติดต่อธุรกิจขายเนื้อหมูกับลูกค้าผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วมันก็ลามไปถึงขั้นที่ในบิ๊กเนี่ย
อินบ็อกซ์ไปหาลูกค้าคนนั้น ใช้คำหยาบคาย
ด่าเขาเสียหายหายจนกระทั่งเกิดการฟ้องร้องกันมาแล้ว
เธอก็ต้องไปเคลียร์เรื่องนี้ที่นครนายกขอให้อีกฝ่ายไม่เอาเรื่อง
แต่เท่านั้นไม่พอนะคะในบิ๊กยังไม่ยังไม่จบนะ
ส่งข้อความมาด่าเธออีกและขู่ว่าเดี๋ยวจะขับรถชนบ้านให้พังหมดเลย
แล้วก็ทำตามที่ขู่จริงวันนี้เธอบอกมาแจ้งความเอาผิดเพราะตัวเองนะเอา
ถึงวันนี้นะเอารักก็รักหรอกแต่ไม่อยากกลับไปคบอีกแล้วอะ ระแวงไง คือ คือเป็นลูกผู้ชายรักษาคำพูดมันดีนะคะ
แต่คำพูดแบบนี้อย่ารักษาค่ะ บอกว่าจะไปชนบ้านเขาก็ไปชนจริงๆอะ
ผู้สื่อข่าวพูดคุยกับคนงานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เล่าให้ฟังช่วงที่เกิดเหตุกำลังนอนอยู่ที่บ้านพักหมายถึงคนงานนะ
อยู่ใกล้กับบ้านเจ้านายนั่นแหละระหว่างนั้นได้ยินเสียงคนทุบข้าวของเป้ง
ป้งดังไปดังทั่วบริเวณนะคะตกใจตื่นรีบออกมาดู
เห็นในบิ๊กเนี่ยแฟนเจ้านายเนี่ยเดินออกมาจากบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันหลบหนีไป
ความคืบหน้าคดีตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะในบิ๊กสองข้อหา
หนึ่ง บุกรุกเคหาสถานตอนกลางคืน สอง ทำให้เสียทรัพย์
ตำรวจจะเอาหลักฐานเป็นรูปภาพความเสียหาย
ตามจุดต่างของบ้านรวมถึงคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ขออำนาจศาลชนบุรีออกหมายจับวันนี้นะคะ
แล้วก็จัดชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่ติดตามตัวค่ะเนี่ยผู้
สรุปแล้วไปหึงหวงเขาเขาอยากเลิกแล้วนะตอนนี้